กติภาวะโลกรองสะท้อนปัญหาสิ่งแวดล้อมกับชมพู่สลันพัฒน์นะคะ วันนี้เดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปดูไอเดียสุดเจ๋งของหมอดินค่ะ
ได้มีการประดิษฐ์สปริงเกอร์จากขวดน้ำพลาสติกนะคะเพื่อใช้ในการจัดการน้ำภาคการเกษตร
เพื่อที่จะทำให้มีผลการเจริญเติบโตของพืชผลทางการเกษตรดีขึ้น และก็ต้นทุนต่ำด้วย
นายณรงค์วิมาหมอดินอาสานะคะนำขวดน้ำอัดลมแบบนี้แหละค่ะ
ขวดพลาสติกต่างๆที่มีการทิ้งแล้วขนาด หนึ่งจุดห้าถึงสอง ลิตร
มาดัดแปลงให้เป็นสปริงเกอร์จากขวดน้ำอัดลมนะคะโดยวิธีการที่หมอดินท่านนี้ทำเนี่ย
เขามีการใช้สว่านเจาะบริเวณก้นขวดในตำแหน่งที่สามารถตั้งได้
แล้วก็มีการใช้ครีมหนีบสายยางสอดเข้าไปที่รูเจาะจากนั้นก็มีการดัน สายยางเข้าไป สักประมาณ สองในสามของขวดนะคะ TikTok เข้าไป ขวดมันจะหนามากเลยฮะ ก็ชื่
จากนั้นก็มีการนำปลายสายยางอีกด้านต่อกับสายยางอีกเส้นเพื่อที่จะเชื่อมต่อกับน้ำ
และ สามารถฉีดหรือว่า ใช้งานได้จริง ก็กลายเป็น ชุดสปริงเกอร์จากขวดน้ำหนึ่งชุดนะคะลักษณะ มันจะเข้าออก อย่างเงี้ย นะครับ แต่เวลาลงครับ
เพื่อที่จะเคลื่อนย้ายได้ง่ายและก็สะดวกในการใช้งานและที่สำคัญเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมด้วยนะคะ
นอกจากนี้ค่ะตัวสปริงเกิลนะคะจากขวดน้ำพลาสติกแล้วเนี่ยยังมีอีกหนึ่งนวัตกรรมค่ะของหมอดิน
คือเขามีการใช้ขวดน้ำอัดลมมาเป็นอุปกรณ์ในการให้ปุ๋ยอัตโนมัตินะคะ
ถือว่าเป็นการเปลี่ยนขยะให้กลายเป็นนวัตกรรมในการบำรุงพืชผลทางการเกษตรได้เป็นอย่างดี
ลดการสะสมของขยะพลาสติกจากต้นทาง
นอกจากนี้ค่ะยังมีขวดน้ำอัดลมขวดพลาสติกนะคะ
ถือว่าเป็นสิ่งที่เป็นพิษต่อสิ่งแวดล้อมมาก
ใช้เวลาย่อยสลายนานถึงสี่ร้อยห้าสิบปี
อย่างไรก็ตามนะคะตัวสปิงเกิลจาก ขวดพลาสติก แล้วก็เครื่องให้ปุ๋ย อัตโนมัติ แต่ที่หัวเดี๋ยวเม็ดน้ำมันจะเห็นว่
ถือว่าเป็นนวัตกรรมที่สร้างรายได้สูงต้นทุนถูกไม่ต้องจ้างคนงาน
และที่สำคัญเป็นการบำรุงพืชผลทาง การเกษตร ที่เป็น มิตรต่อ สิ่งแวดล้อม ด้วยค่ะอย่างสมมุติ ผมจะย้ายที่อย่างเงี้ยผมสามารถย้ายที่ได้